หนุ่มมิวเขาออกมาโพสต์ผ่านทางทวิตเตอร์
ประมาณว่าเหนื่อยเบื่อหน่าย

งอนกับคู่จิ้นอย่างกัฟคณาวุฒิหรือเปล่า

ขอให้มาเคลียร์แบบด่วนเลยค่ะ
เหนื่อยหลายเรื่องเพราะว่าเราก็ช่วงนี้ก็ทำงานหนัก
ก็มีไปมีปัญหาหลายเรื่องครับผมแล้วก็เรื่องเรียนด้วย
ว่างอนกันคะ อ๋อไม่ได้งอน ไม่ได้งอน

บอลครับวันนั้นไปเตะบอลพอดี
ก็หายแล้วครับผมก็เลยลบทวิตเตอร์ออก
ไม่มีอะไรจริงก็เรื่องแบบเรื่องทั่วไปมันหลายเรื่องแหละ
มันก็เลยแบบ เราแค่รู้สึกว่าอยากระบายบ้างอะไรอย่างนี้

เบื่อแล้วนะอย่าเบื่อฉัน คือ
รู้ว่าถ้าเราโพสต์กันแบบนี้จะมีใครมาปลอบใจเราบ้างไหม?
เอาเป็นว่าผู้ติดตามเรายังไม่ได้เยอะเท่าเขา
คือคู่นี้เขาเป็นคู่จิ้นที่หลายคนก็ลุ้นนะว่าอยากจะให้เป็นคู่จริงอะไรแบบนี้

แต่เอาเป็นว่าออกมาเคลียร์ชัดเจนแล้วว่าไม่มีอะไรไม่ได้งอนกัน